คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์เลื้อยสู้ฟัดกันหน่อยค่ะ

ตกใจคุณที่ฉัน ฝ่ายหนึ่งคืองูสิงค่ะคุณผู้ชม
พยาบาลเขานอนเอ็นกายอยู่ที่โซฟา
เขาบอกว่างูสองตัวเนี่ยเลื้อยเข้ามาในบ้านมาเลื้อยสู้ฟัดกันเนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันจับแบบนี้
แล้วคุณคะมันพีคตรงที่ว่าใช้มือเปล่าจับงู

ดูจังหวะที่พี่เขายกตัวงูขึ้น
แล้วก็งูเนี่ยมันอะไรนะแผ่แม่เบี้ยอยู่นะ

ค่ะตัวใหญ่มาก

แต่ฝ่ายที่แบบโอ้โหกลัวเหลือเกินคือพี่พยาบาลเจ้าของบ้าน
ใช่เนี่ยบ้านเลขที่แหมทีมงานก็รู้ใจมาก

นี่เพิ่งจะผ่านมาไม่กี่วันเอาแล้วเหรอคะ

หาข้อมูลเลยบอกอีกครั้งหนึ่งก็ได้
มองไม่ทันนะคะบ้านเลขที่ สิบสามทับสี่ หมู่สาม ตำบลอ่างคีรีอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีนะคะ
พี่พยาบาลที่โทรไปแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยจับงูเนี่ย
ชื่อว่าคุณยุวดีวิสุทธิ
คุณยุวดีบอกว่ากำลังนอนอยู่เลยเอ็นตัวพักผ่อน
อยู่ที่โซฟาที่แรกเห็นผ้าม่านมันสั่นไหวอย่างรุนแรง
หลังจากนั้นก็เห็นงูสองตัวค่ะ
สู้ฟัดกันอยู่ก็เลยรีบกระโดดออกมาจากบ้าน
ด้วยอาการตกใจไม่รู้จะทำยังไงดีรีบค่ะ
เสี่ยงตายกลับเข้าไปในบ้านใหม่ไปคว้าโทรศัพท์มา
โทรหาเจ้าหน้าที่กู้ภัยคุณดูสิโอ้ยน่ากลัวมาก
ทันทีที่กู้ภัยมาถึงนะคะก็มาจับงูที่เลื้อย
ใส่กระสอบอย่างง่ายดายด้วยความเชี่ยวชาญ
กู้ภัยที่จับงูด้วยมือเปล่าแบบนี้ชื่อว่า
สิบเอกนัทธพลเสืองามนะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมดูแล้วอย่าลอกเลียนแบบนะคะ
ไม่ใช่ว่าเออเห็นพี่กู้ภัยจับงูด้วยมือเปล่า

ก็เอามันไปปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติ
ได้อย่างปลอดภัยนะคะแล้วก็มีการถ่ายรูป
เป็นหลักฐานเป็นสักขีพยานกันแบบนี้เนี่ยนะ
งูตัวนี้ยาวสี่เมตรน้ำหนักยี่สิบกิโลกรัมนะฮะ